เหนือกลางอีสานลดลง
แต่ว่าภาคใต้สิ่งที่ต้องระวังอยู่ก็คือ

และหลังจากนั้นยังคงต้องติดตามประกาศเตือนภัย

ทำให้การออกเรือในจุดที่มีคลื่นแรงมีลมแรง

ส่วนสถานการณ์ฝนอย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าภาพรวมสถานการณ์ฝนนั้นลดลง

กลุ่มฝนส่วนใหญ่ที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองใดของเรานั้น

กระแสลมที่ก่อนหน้านี้มีการพัดเข้าสู่เมืองไทยของเราที่มีกำลังแรง
ที่เกิดจากหย่อมฝนหย่อมใหญ่ที่เกาะตัวขึ้นในบริเวณอ่าวเบงกอนะครับ
ตอนนี้ก็ค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
ดังนั้นนี่คือสถานการณ์คลื่นนะครับ
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางสีเหลือง
ก็คือคลื่นที่ยังคงมีความสูงแล้วก็ยังคงมีความแรงอยู่นะครับ
ส่วนเรื่องของกระแสลมนั้นถ้าหากเราตรวจสอบเนี่ยนะครับ

ต้นสัปดาห์กระแสลมมีความรุนแรงที่ลดลงนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นผลดีนะครับทำให้ปริมาณฝนปริมาณความชื้นที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรานั้นลดลงด้วย
ส่วนการคาดการณ์สถานการณ์ฝนนะครับที่จะมีการกระจายตัวในเมืองไทยของเราก็
ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นจุดเดิมนะครับ

แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งที่ติดกับพม่าเช่นเดียวกันภาคตะวันออกกรุงเทพยังคงมีอยู่บ้างนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเย็นอาจจะไม่ตกหนักเท่ากับช่วงที่ผ่านมา
แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับต้นเดือนหน้าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ต้องติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างละทีเดียวส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ